ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่สกลนครนะครับ
โรงพยาบาลวานอนนิวาสนะฮะก็จุดเริ่มต้นก็มาจากผู้ชายคนหนึ่ง
เขาได้สูญเสียลูกที่เพิ่งคลอดได้ยี่สิบวันไปนะครับ
แล้วเขาก็ได้โพสต์ข้อความลงในสังคมออนไลน์นะครับ
โดยบอกว่าถ้าทำคลอดเร็วกว่านี้คงไม่ได้จากพ่อกับแม่ไปนะฮะ
แล้วคนโพสต์ก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ
โดยบอกว่าแฟนสาวเจ็บท้องช่วงตีหนึ่งของวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ลูกได้คลอดตอนบ่ายห้าสิบเจ็ด ของวันต่อมาเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับเล่าว่าแฟนสาวต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ดูท่าทางไม่มีแรงที่จะคลอดเองได้
แต่โรงพยาบาลกลับไม่ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์ ไปเพื่อผ่าคลอด
แล้วก็ยังมีคำพูดไม่เข้าทีว่า
ด่าแฟนผมว่าหมาแมวมันยังคลอดเองได้
ทำไมเรื่องแค่นี้เธอจะคลอดเองไม่ได้
นี่นะครับสุดท้ายลูกขาดอากาศหายใจอาการเป็นตายเท่ากัน
จากนั้นจึงส่งตัวไปยังโรงพยาบาลศูนย์
แล้วลูกน้อยก็มีชีวิตอยู่ได้เพียงยี่สิบวันก็เสียชีวิต

โอ้โหพอเรื่องนี้ได้รับการเผยแพร่ไปเนี่ย

ใช่ เพราะว่าก็ต่อเนื่องจาก กรณีเด็กผู้หญิง หก ขวบที่ปวดท้องครับ
แล้วไปรออยู่ที่อนามัยอีกเหตุการณ์นึงจนน้องเสียชีวิตเนี่ย
เหตุการณ์นั้นคนก็วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่
ในอนามัยในโรงพยาบาลกันเยอะนะ

เพราะว่าเท่าที่ฟังจากพ่อกับแม่เขาเนี่ย
เรื่องการไม่ส่งต่อด้วยความรวดเร็วแล้วยังมีเรื่องของคำพูดด้วย
ใช่ค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่คลอดคลอดเองไม่ได้หรือไงหมาแมวมันยังคลอดได้อะไรประมาณอย่างนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับครอบครัวนี้นะฮะที่ได้สูญเสียลูกน้อยไปนะครับ
อยู่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ
โดยผู้ที่ได้พูดคุยด้วยเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นแม่ของเด็กนะครับ
เธอบอกว่าเธอปวดท้องมากในวันนั้นไปโรงพยาบาล
แต่พอไปถึงพยาบาลให้นอนรอที่ห้องโดยไม่ได้ทำอะไร
จนถึงเวลาที่ปากมดลูกเปิดพยาบาลก็พยายามพูด

แต่ขณะนั้นเธอไม่มีแรงพอที่จะเบ่ง
อกจากนี้ตัวเธอเองตอนนั้นก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเอาไว้

เธอก็พยายามไหว้อ้อนวอนถึงขั้นไหว้อ้อนวอนเลย
ขอให้ส่งตัวไปผ่าคลอดที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
แต่หมอกับพยาบาลไม่ยินยอม
รวมทั้งยังต่อว่าเธอกลับมาว่า
ขนาดหมาแมวมันยังคลอดลูกเองได้
ทำไมเรื่องแค่นี้จะทำไม่ได้

หนูก็มดลูกปากมดลูกก็เปิดเต็มที่แล้ว
เขาก็เอาหนูเข้าไปคลอด
ทั้งที่หนูก็ใส่ออกซิเจนด้วยเขาก็น่าจะรู้แล้วว่าเราแบบไม่ไหวแล้ว
น่าจะส่งเราไปผ่าได้ไหม คือหนูทั้งไหว้ ถ้าหนูกราบได้หนูกราบค่ะ
หนูไหว้หนูว่าคุณพยาบาลคะส่งหนูไปผ่าเถอะหนูไม่ไหวแล้วจริงอย่างนี้
ทำไมจะไม่ไหวคนอื่นเขายังไหวเลยเขาก็บอกให้หนูเบ่งไปเรื่อย
เบ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็มีพยาบาลไม่รู้เป็นหมอหรือเปล่าหรือพยาบาลนะเขาเป็นผู้หญิงใส่แว่น
เขาก็พูดว่าอ้าวทำไมเรื่องทำไมหมาแมวมันยังคลอดเองได้แล้วทำไมเรื่องแค่นี้เธอจะคลอดเองไม่ได้
หนูก็คิดในใจค่ะหนูไม่ใช่หมาใช่แมวนะแต่หนูก็ไม่กล้าพูดออกมาใช่ไหมล่ะ
เราก็เหมือนลูกไก่ในกำมือเขาแหละ
คำพูดแบบนี้ไงเธอก็เลยบอกโอ้โหเธอเจ็บท้องคลอดอะแล้วพอยิ่งได้ยินคำพูดแบบนี้เข้าไปอีก
คือเธอบอกว่าก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นหมอหรือเป็นอะไรนะแต่เอาเป็นว่าอยากจะไปผ่าคลอดที่ อีกโรงพยาบาลหนึ่งอะแต่เขาไม่ส่งไป
เดี๋ยวทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงเดี๋ยวรอฟังว่าเขาจะชี้แจงว่ายังไงนะคะ
ที่สุดแล้วลูกก็คลอดออกมานะฮะซึ่ง แม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าก็สังเกตเห็นว่าลูกมีอาการตัวเขียวทั้งตัวเลย
แล้วก็ไม่หายใจด้วยไม่มีเสียงร้องเหมือนกับเด็กคนอื่นทั่วไปด้วย
ทำให้เชื่อว่าลูกของเธอเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องไปแล้วเพราะลูกไม่มีการตอบสนองใดทั้งสิ้น
แม้ขณะที่ลูกของเธอ ถูกส่งไปอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์แล้ว ก็ยังไม่มีการตอบสนองอะไรทั้งสิ้น
ซึ่งหมอบอกว่าให้ทำใจไว้เพราะว่าลูกอาการหนักมาก
บ่ายโมงห้าสิบเจ็ดหนูคลอดน้องออกมาได้แต่ไม่ได้ยินเสียงน้องร้องอะไรเลยเพราะออกมาเขาตัวเขียวหมดแล้วค่ะ
ถ้าโชคดีแบบนี้หนูไม่ต้องการหรอกพี่หนูก็อยากได้ชีวิตลูกหนูคืน
คือคือตอนนั้นเนี่ยเขาเราได้เห็นหน้าลูกเรา

ตอนนั้นลักษณะน้องเขาเป็นยังไงบ้าง

ไม่มีลมหายใจอะไรแล้ว
คือพูดง่ายเขาตายแล้วอะ
แต่เขาปั๊มหัวใจคืนมา
แล้วก็พอสักพักเขาก็เอาน้องออกมาจากห้องคลอด
แล้วก็บอกญาติว่าให้เตรียมของนะจะส่งน้องไปโรงพยาบาลศูนย์
แล้วเขาก็รีบส่งตัวน้องไปโรงพยาบาลศูนย์ค่ะ
แล้วหนูก็รีบตามไป
เธอก็บอกว่าที่สุดแล้วทางโรงพยาบาลวานอนนิวาสก็ส่งเธอกับลูก
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะฮะ
ไม่มีหมอกับพยาบาลคนไหนมาพูดคุยอะไรกับเธอเลย
เพื่อจะบอกอาการความผิดปกติของลูกเนี่ยไม่มีใครบอกเลย

ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนที่เจ็บท้องแล้วก็เบ่งลูกไม่ออกอะค่ะ
เธอบอกว่าเธอกราบอ้อนวอนไหว้ขอให้ส่งไปก็ไม่ส่ง

แต่พอเธอคลอดออกมาได้แล้วลูกมีอาการแบบนี้
ทีนี้โอ้โหรีบแบบรีบส่งไปเลย

เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เลยได้โพสต์เอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนทั่วไปได้รับรู้
แล้วก็อยากให้หมอกับพยาบาลออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ทีนี้ค่ะทางทีมแพทย์ของโรงพยาบาลวานอนนิวาสออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แต่ขณะคลอดเด็กมีสายสดือพันรอบคอตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วหนึ่งรอบ
ตัวเขียวช้ำไปทั้งตัวพร้อมกับขาดอากาศหายใจไปนานห้านาที
หมอใช้ยากระตุ้นหัวใจ จนกลับมาหายใจได้เป็นปกติ
ก่อนที่จะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
ภายหลังจากเกิดเหตุก็คุยกับแม่ของเด็กและครอบครัวแล้ว
ทางโรงพยาบาลจะพิจารณาชดเชยเงินเยียวยาให้กับครอบครัวอีกครั้ง
อันนี้คือการชี้แจงจากทางโรงพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
คือพอเวลาร่างกายเราขาดออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนมันเป็นตัวที่จะไปเลี้ยงสมอง

คราวนี้พอพอโดนสายสะดือพันคอด้วยเนี่ยก็เลยทำให้เกิดปัญหาการขาดออกซิเจน
พอน้องขาดออกซิเจนปุ๊บเราก็ต้องรีบช่วยเหลือก็คือ
ใส่ท่อแล้วก็บีบออกซิเจนเข้าไปในปอด
แล้วก็ปั๊มหัวใจเพื่อให้หัวใจมันบีบตัวค่ะ
แล้วก็ฉีดฉีดยาเร่งเร่งให้หัวใจมันบีบตัวเร็วขึ้น
หลังจากนั้นประมาณสักนาทีที่ห้านาทีที่ห้าหัวใจก็เริ่มเต้นค่ะ
เริ่มเต้นจากหัวใจเต้นศูนย์ครั้งมาเป็นสี่สิบครั้ง
พอนาทีที่สิบหัวใจก็เต้นเป็นแปดสิบครั้งค่ะ
จริงๆทุกนาทีมีความสำคัญต่อต่ออวัยวะทุกส่วนนะคะ
โดยเฉพาะสมอง ถ้าเกิดสมองขาดออกซิเจนนานเกิน สี่ นาทีเนี่ย
ก็อาจจะทำให้มีผลระยะยาว
เช่นสมมุติว่าเด็กรอดไปเนี่ยอาจจะมีผลต่อเรื่องของพัฒนาการ
ว่าอาจจะพัฒนาการไม่ดีเพราะว่าสมองขาดออกซิเจนนาน
แต่ในเคสนี้ประมาณ ห้า นาทีก็หัวใจก็เริ่มกลับมาเต้นนะคะ ค่ะแล้วก็
นาทีที่สิบก็ก็เริ่มเต้นเต้นเป็นปกติ เริ่มวัดความดันได้
คิดว่าไม่น่าจะเสียตั้งแต่คลอด แต่ว่าอาจจะเป็นจากขาดออกซิเจน
เขาก็เลยเขาก็เลยดูแย่ตอนแรกอะค่ะแต่พอช่วยกู้ชีพมันก็ดีขึ้น
ก็อยู่กับเราจนถึงประมาณน่าจะสักประมาณสามประมาณสามทุ่มนะคะ
ทุ่มแล้วเขาได้มีปัญหาว่าเด็กเขามีอาการชัก
ซึ่งชักนี่คิดว่าเกิดจากการที่เด็กสมองขาดออกซิเจนนานค่ะ
เด็กเขาก็เลยชักเป็นชักเกร็งกระตุกทั้งตัว
ชักก็เลยให้ยากันชักไป ให้ยากันชัก
แล้วก็ก็เลยโทรติดต่อไปที่
เป็นกุมารแพทย์ของทางทารกแรกเกิดนะคะ
ที่โรงพยาบาลสกล ว่าว่าจะขอจะขอส่งเด็กคนนี้
เพื่อไปทำการรักษาต่อที่นู่นนะคะ
ค่ะแต่ก็ได้แนะนำพ่อกับแม่ตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
ว่าเด็กเนี่ยเกิดมาแรกเกิดแรกเกิดปุ๊บเนี่ย

ก็แนะนำให้พ่อกับแม่เขาเข้าใจว่า

อาการหนักก็ให้พ่อแม่เขาทำใจไว้เบื้องต้นนะคะ
เพราะว่ามันหนักคือถ้าคนที่เคยหยุดหายใจ
มันจะหยุดเต้นมันก็หยุดอีกได้อย่างนี้ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ว่าแล้วทำไมไม่ส่งคนไข้ให้ไปคลอดที่อื่น

ว่าให้ส่งไปโรงพยาบาลศูนย์ได้ไหม
เผื่อจะได้ผ่าคลอดจะได้ไม่ต้องคลอดเองครับ
เขาก็เลยชี้แจงแบบนี้นะคะว่าตอนนั้นน่ะ
คนไข้มีอาการพร้อมที่จะคลอดแล้วอย่างเต็มที่
ถ้าส่งตัวไปคลอดโรงพยาบาลอื่นตอนนั้น
อาจจะเกิดอันตรายกับคนไข้และเด็กในท้องระหว่างทางได้

ซึ่งพอเด็กออกมาแล้วเนี่ยมีอาการสายสดือพันเด็ก

แต่ว่าที่สุดแล้วน้องก็มีชีวิตแค่ยี่สิบวันนะ
แม้ว่าจะถูกส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ทีนี้มาเรื่องคำพูดนะฮะที่พ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่า
ตอนที่แม่ของเด็กเบ่งลูกไม่ออกเนี่ยนะ
่งท้องแล้วก็ไม่ได้สักทีไม่คลอดสักทีเนี่ย
แล้วมีเจ้าหน้าที่พูดกับแม่ของเด็กว่า

ทำไมเรื่องแค่นี้เธอจะคลอดเองไม่ได้
เรื่องนี้นายแพทยุทธนาตรงดีรองภูมิในการโรงพยาบาลวานอนนิวาส
ยอมรับว่าบุคลากร
ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมไปบ้าง
ให้คนไข้ได้รับการรักษาและปลอดภัยมากที่สุด
ซึ่งภายหลังเกิดเรื่องก็ได้เรียกผู้ที่รับผิดชอบมาพูดคุย

ไปปรับปรุงการให้บริการ
ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ช่วงระหว่างการเบ่งคลอดนะครับก็จะมีคนไข้ก็จะมีอาการซึ่งบางทีบางครั้งเราก็ต้องมีเหมือนอาจจะพูดเสียงดังช่วย
คลอดนะครับช่วยเชียร์เบ่งนะครับซึ่งถามว่ามีคำพูดที่ไม่สุภาพอันนั้นคือถ้ามันมีหลุดผิดพลาดออกไปอันนี้เราก็จำเป็นต้องต้องขอโทษทางทางทางญาตินะครับทางคนไข้ไว้ด้วยซึ่ง ก็คงไม่ได้สื่อสาร
ก็คงไม่ได้เป็นความตั้งใจที่จะพูด ที่ไม่ดีกับคนไข้นะครับ
แต่ว่าหมายถึงในแง่ของการเชียร์
หรือว่าต้องการให้คนไข้ที่จะเบ่งคลอดให้ให้ได้นะครับ
อันนี้ก็คงเป็นเป็นเป็นแต่ว่าเรื่องของบริบท
หรือว่าเรื่องของคำพูดอันนั้นก็อาจจะต้องไปปรับปรุง
หรือว่าเราคงไปสื่อสารกันมากขึ้นนะครับในทีมงานผู้ให้บริการนะครับ อ๋อ
เหมือนการใช้หลักจิตวิทยากระตุ้นปลูกใจ
ให้แม่ที่เบ่งลูกไม่ออกคลอดไม่ได้เนี่ยต้องเบ่งออกมาให้ได้
เหรอคะแต่คำพูด บางทีเรามองคนละมุมไง
คนที่เขาเจ็บท้องอยู่คนที่เขาเป็นคนไข้

ก็ทางท่านรองพอท่านก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสม
แต่ทำไปก็เพราะว่าตั้งใจจะกระตุ้นให้เขาคลอดออกมาให้ได้
ท่านที่คลอดธรรมชาตินะฮะบอกเราหน่อยว่า
เคยได้รับการปลุกใจแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
มันควรจะเป็นคำพูดแบบอื่นนะคะที่ให้กำลังใจมากกว่านะคะ
ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับทางโรงพยาบาลวานอนนิวาสบอกว่า
รับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งทางทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลได้ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับ

หลังจากนี้ก็จะพิจารณาเรื่องของเงินเยียวยา
ค่าเสียหายให้กับครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกน้อยไป